มาดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเกิดขึ้นที่อ่างทองนะคะ
ถูกระบุว่าอาจจะตรงกันข้ามกับภาพหน่อยนะ

เพราะว่าเป็นการประกวดประขันเครื่องเสียงกัน
มีเจ้าของเครื่องเสียงนับสิบสิบเจ้า
เข้ามาเปิดเครื่องเสียงภายในวัดแห่งหนึ่ง
ดังแค่ไหนดังจนถึงขั้น
ชาวบ้านชาวช่องเขาบอกโอ้โหไม่ไหวแล้ว

คือดังจนเสียงแตกแล้วเราไม่รู้ได้ว่า
ชาวบ้านบอกว่าประสาทแดกอะ

อยู่ไม่ได้ คุณ วันนี้ ยิ่งกว่ามอเตอร์โชว์อีกนะ

เพราะว่าทุกเจ้าไปกันกว่าสิบเจ้าเจ้าของเครื่องเสียงนะ
และทุกคนเปิดเต็มเหนียวค่ะดันถึงแม็กซ์เลย
และสภาพเป็นแบบนี้ไม่รู้เสียงใครเป็นเสียงใคร

คือเขาบอกว่าไม่ต้องถามกันล่ะกี่เดซิเบล
แต่ว่าเดซิเบลที่มนุษย์รับฟังได้เนี่ยเอาสูงสุดนะ เออ
เดซิเบลแต่ว่าไม่ควรเกินสองชั่วโมง

เสียงแตกใช่ค่ะก็คือโทรศัพท์มือถือไม่สามารถรับเดซิเบลจากเสียงนี้ได้
เสียงมันจะฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่ามันคงดังมากเนี่ยนะคะ
หาจังหวัดอ่างทองถ่ายแล้วก็เอามาลงโซเชียล
ทนไม่ไหวเสียงมันดังมาก
ภาพนี้จะเห็นลำโพงสิบ สิบตู้ที่บรรดาเจ้าของเครื่องเสียงเอามาตั้ง

ลานวัฒนธรรมวัดบ้านแก่เปิดประชันกัน
ในงานมหากรรมประกวดเครื่องเสียงและหนังกางแปลงค่ะ
ที่วัดบางแก่เขาจัดขึ้น ห้าหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ในงานมีคนไปดูเหมือนกันนะแต่ว่าประปรายค่ะ
บางตาเหมือนที่คุณผู้ชมเห็นแต่สังเกตดีพระสงฆ์ค่ะ
ยืนชมเครื่องเสียงยืนฟังด้วยแล้วก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปคู่เครื่องเสียงเพลิดเพลินชาวบ้าน

ใช่กิจไหมใช่กิจของพระสงฆ์ไหม

เดือดร้อนไปทั่วนะคะเด็กคนแก่คนป่วย
บางรายถึงกับน็อก มีมีบางคนหมดสติเลยนะ

แล้วก็มีชาวบ้านอยู่ห่างจากวัดไปประมาณห้าร้อยเมตรคือครึ่งกิโลเมตร
หอบผ้าหอบผ่อนพาคนเท่าคนแก่นี้ไปนอนบ้านญาติทนเสียงไม่ไหวค่ะ
ทีมงานได้ข่าวนี้แล้วได้ดูคลิปนี้แล้วลงพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไปพบกับพระครูสุตานุยุทธ์เจ้าอาวาสวัดบ้านแก่
เปิดเผยว่าการประกวดเครื่องเสียงจัดขึ้นในงานปั้นพระ
โดยทางวัดจัดทำขึ้นเพื่อสืบชะตาเสริมบารมี
เสนอมาเสนอให้จัดมหากรรมประกวดเครื่องเสียงเพื่อความคลื้นเครง
ทางวัดเห็นว่าก็ดีนะก็ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรก็เลยอนุญาต
อีกอย่างมองว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อการอนุรักษ์เครื่องเสียง

เราต้องอนุรักษ์เครื่องเสียงกันแล้วนะครับคุณผู้ชม
และให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาพัฒนาการระบบเครื่องเสียง

ผมว่าต้องเอาพวกทานซิตเตอร์มาให้ชาวบ้านดูมากกว่า
อันนี้มันคือเครื่องเสียงงงเหมือนกัน
ฟังเสียงเจ้าอาวาสละกัน เหตุที่ทำก็เพราะว่าทางโยมเขา
มาช่วยกันจัด ก็คือหมายว่าทางวัดก็เป็นเจ้าของสถานที่ก็อนุญาตตามสมควรเห็นว่าเป็น
ประโยชน์กับชาวบ้านและก็เป็นประโยชน์ของการอนุรักษ์เครื่องเสียงและ
อย่างคือก็เป็นผลทำให้ชาวบ้านเราเนี่ยคือได้ทราบเหตุการณ์ของความเปลี่ยนไปและเปลี่ยนแปลงไปของระบบเครื่องเสียงที่อาจจะมีหลายคนอาจจะชอบบ้างไม่ชอบบ้างก็เป็นปกติธรรมดาแต่ทาง
ก็เห็นว่ามันมีแนวทางที่จะร่วมกันพัฒนาได้ระหว่างผู้ฟังกับผู้ผิดหรือว่าเป็นผู้สร้างเครื่องเสียงประมาณนั้น โอ้คือท่านก็หวังดี
อยากให้ชาวบ้านได้เห็นวิวัฒนาการของเครื่องเสียง
ระหว่างผู้ผลิตกับผู้ฟัง

งงหน่อยแต่ชาวบ้านบอกว่ามันเสียงดังไง

ความดังคือไม่ได้บอกถึงเดซิเบลหรอก
แต่ว่าหมวดหมู่ไหนเสียงดังจากอะไร

สุนัขเห่าแจ้งความได้

และเปิดเพลงเสียงดังแจ้งความได้

แต่ว่างานจบแล้วไง งานจบแล้ว